ชุดคือแบบ มึงเรามีตัวแทนหมดแล้ว เออ ค่ะ ตั้งแต่
ตั้งแต่ที่เราเปิดเนาะไม่เคยแบบว่าเงียบเหงาเลย
แล้วก็ลูกค้าทุกท่านหลังจากที่ได้ชิมเราก็จะกลับมาตลอด
แล้วก็อยากให้มีรสชาติใหม่ทางเราก็รู้สึกดีใจมาก

ก็ยิ้มแก้มบานเลยค่ะ ดีใจ
ดีใจมากที่กระแสตอบรับดีเกินกว่าที่เราคาดไว้เยอะมาก
แล้วก็ ฟีดแบ็คหลังจากที่ได้ชิมแล้ว
นอกจากมาครั้งแรกแล้วก็มีรีพีชเรื่อยอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้กับเรากับทีมงานนะครับ
จะมีแผนขยายอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมคะ ก็ปีหน้า
ปีหน้าคิดว่าอาจจะมีอีกสองสามสาขา

ก็ปีหน้าก็คิดว่าทั่วประเทศ

อย่าพูดอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวสัมภากรสะดุ้ง

วโน้มในการเจริญเติบโตเป็นไงคะคุณป๊อป?
ครับก็ดีครับคืออย่างที่เรียนไปว่า
กระแสตอบรับค่อนข้างดียอดขายเราก็ค่อนข้างค่อนข้างเพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
แล้วก็มีลูกค้าที่ไปซื้อแล้วกลับมา
ลูกค้าหน้าใหม่ก็เพิ่มขึ้นทุกวันอะไรอย่างนี้นะครับก็ดีครับดี
ก็มีการเรียกร้องตามแบบว่าภาคต่างบอกว่าอยากให้ไปเปิด
ก็อยู่ในขั้นตอนกำลังพิจารณานะคะแต่ว่าคือถ้าเป็นไปได้เราก็อยากเปิดทั่วประเทศ

ค่ะ ก็
ก็ต้องขอบคุณมากคือตอนนี้นะคะถ้าเกิดใครไปที่สาขาดอนเมืองก็จะได้ชิมเหมือนกัน
ใครที่อยู่ตามต่างจังหวัดเนาะหรือว่าใครที่มาเที่ยวที่พารากอนก็มาได้เลยนะคะณตอนนี้ค่ะ

เมื่อกี้ยังมองเด็กอยู่เลย
เป็นเป็นเหมือนชีสไงครับอมเปรี้ยวนิดนิด
ตาแบบว่าประกายมากแล้วก็เต้นอะไรเป็นนะ

อะไรเป็นด้วยคุณสามี

วันนี้ก็แบบว่าเป็นวันของผู้หญิงอีก
ุดหงิดมากนึกว่าจะมีข่าวดีแล้ว

เรียกว่าเราก็ยิงประตูกันทุกวันเนาะ

แล้วก็พยายามพยายามพยายาม

ถ้าเกิดไม่มีก็คงไม่มีแล้ว
คือเราเน้นธรรมชาติใช่ปะ ตั้งใจว่าจะธรรมชาตินะครับ
แต่ว่าเรา เราไม่ได้คิดเรื่องการแบบปรึกษาคุณหมออีกทีเป็นทางเลือกสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ธรรมชาติ
แรกเคยคุยกันว่าจะไปปรึกษาคุณหมอ

ว่าคุยกันไปคุยกันมาก็ได้ข้อสรุปว่า
ไว้ว่าสักต้นปีหน้าถ้าเกิดว่าแบบไม่มาก็คงอาจจะดวงไม่มีแล้วมั้งอะไร
เพราะว่าที่ผ่านมาอย่างที่รู้ว่า

อย่างที่แบบคือเราลุ้นมาตลอด

เขาอยากมีเพื่อนมากค่ะช่วงนี้
ตัวเราก็เราก็อยากจะมีน้องสักคนให้โปรดด้วย
แล้วก็เป็นเพื่อนเขาในอนาคตด้วย

พี่ช่วยเหลือน้องช่วยเลี้ยงน้องอะไรอย่างนี้
อยากมีน้อง

ก็ไม่อยากมีแล้วแต่จังหวะเขาอะค่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเขาอยากคือเขาอยากมีอะ

มีเดี๋ยวทำตามเคสไหมคะเอาเท้ามาชนคนท้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่ เออเออ

ไม่รู้ไม่รู้จริงอันนี้ไม่รู้

อะไรอย่างนี้แค่นั้นเองแต่ว่าไม่รู้ว่า
คนิคเอออะไรอย่างนี้มันมีด้วย

เห็นอารมณ์แปรปวนทุกเดือนเลยผมก็นึกว่าจะมาจะมาไม่มา

ยังไงฉันก็ท้องเพราะฉันมีความรู้สึกว่า

รีบไปบอกเพื่อนปรากฏว่าไม่ใช่อีกแล้ว
ก็เดี๋ยวดูตามสถานการณ์อีกทีเนาะ

ประคบประงมกอดแม่ทั้งคืนก็จะยากนิดนึง
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆมากมาก
Insert ก่อนนะ
หรือบอกนะพี่ที่สาวอยากดู
อิ๊นตาะอัลวงหนู
วันนี้มีเราหาแค่๑๒คน
เพื่อนบอกเนี่ยเช็คสูงนะ
อย่างเดียวอะเขาไม่เจ็บ เท่านั้นแหละสักพักหนึ่งไม่ไหวแล้ว

ไม่ถึงไม่ไวเลย

ไปยุ่งกับมันแค่อยู่เฉยๆของมันนั่นแหละนึกออกปะ แล้วหลังจากนั้นมาผู้ชายทุกคนก็จะขอฉันเปิดตลอด เพราะมันน่ารักกว่า แล้วเราเคยโดนแล้วไงเราก็บอกว่าเปลี่ยนคนที่บอกที่ที่แบบที่บอกว่าไม่ได้ยัดเข้าไปในนั้นอะ เหี้ยอะไรกับตูดกู แขกผู้มีเกียรติทุกท่านแล้วก็พี่ๆเพื่อนๆสื่อมวลชนนะสุธิตาปัญญายงนะคะ ก็จะรับหน้าที่
พิธีกรในวันนี้นะคะก่อนอื่นเราอาจจะเอ่อคับแคบไปสักนิดนึงแต่
ว่าเราอยากให้บรรยากาศเนี่ยมันเป็นบรรยากาศลองชิมลองชิมขนมของเราที่พวกเราก็ตั้งใจนะคะ หลายๆคนก็ตั้งใจแล้วก็นำมิวและวันนี้ค่ะมิวฉลองหนึ่งปีนะคะครบล้านความอร่อยเปิดตัวขนมรสชาติใหม่นะคะสี่แบบสี่ จริงๆก็ตั้งแต่เราเกิดมายัง
เคยยังไม่เคยเปิดตัวร้านเลยนะครับก็หนึ่งตลอดหนึ่ง

ความอร่อย ไปแล้วกว่าล้าน ล้านถ้วยนี่ขายล้านถ้วยจริงๆนะคะแบบว่าเราขายกันจริงๆจังๆไม่ได้เมคขึ้นมานะตัวเลขนี้ใช่ไหมเหมาะเรามาเปิดเป็น Muse Thailand ได้ยังไง

ความนิดนึงว่าจริงๆแล้วก่อนถอยหลัง

ก็ ติดอกติดใจกับ
มาชวนกันไป ไปชิมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำให้เรา เดี๋ยวตีตายเลย เฉยก็คงกระไรนะคะ ตอนนี้เนี่ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ
เป็นวงที่ต้องบอกว่า มีแฟนคลับเยอะมาก ไปที่ไหนก็จะมี บี เอ็น เค สี่สิบแปด อย่างดีเลยนะคะ ส่วนน้องปูเป้และน้องปันค่ะ วันนี้มากับพุดดิ้งแบรนด์น้องใหม่ที่นำเอกลักษณ์ของมิลค์พุดดิ้งเนี่ยมาทำเป็นเครื่องดื่มแสนอร่อย ให้ทุกคนได้ลิ้มลอง
ชอบแบ๊ว
เพลงด้วยนะคะเป็นเป็น
กียรติกับทาง Muse Thailand เอาเลยไหมกันนะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy to you. เย้เป่าเลย นี่แหละค่ะ รู้สึกว่ามันจะเป่าไม่ดับค่ะ กลัวสื่อมวลชนไม่ได้ช็อตนี้ค่ะ เราต้องให้เป่ากันนานๆ
ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลย
เอาละค่ะเดี๋ยว ตัวชาเขียวชีสคัพชาเขียวนี้

อ่าเมื่อกี้แบบมีเค้กอันนี้เป็นแบบไม่มีเค้กนะคะ